ชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดนครราชศรีมายังคงเผชิญกับน้ำท่วมนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยย้ายของครับ
ปริมาณน้ำสะสมในลำน้ำมูลนะครับ
พื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
จนเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนในหมู่บ้าน
โนนมันเทศหมู่เจ็ดตำบลลำมูล
โดยระดับน้ำสูงกว่าครึ่งเมตรนะครับ

คุณผู้ชมครับต้องเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูง
ทั้งยังนำรถไปจอดบนถนนด้วย

น้ำเข้ามาประชิดแบบนี้แล้ว
ไม่ต่างจากที่วัดหนองโจทย์นะครับ

พระภิกษุนะครับต้องพายเรือท้องแบนเข้าออกนะฮะ
แล้วก็คาดว่านะน้ำมันจะยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ

เดี๋ยวเราจะเห็นว่าปริมาณน้ำในลำน้ำมูลนี่แหละฮะ ค่ะ
ดูสิครับมันเจิ่งไปหมดเลย
มันกลายเป็นว่าเหมือนเมืองบาดานไปเลยนะคะ
ตรงไหนเป็นคลองก็ดูไม่รู้นะ

ก็ไหลหลากเข้าท่วมนาข้าวนะครับ
แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ติดลำน้ำมูลเป็นบริเวณกว้างนะครับ
ขณะที่กำลังทหารจากกองพันทหารช่างที่สามนะครับ
ลงพื้นที่ช่วยประชาชนกรอกกระสอบทรายครับ
เอาไปสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมที่โรงเรียนบ้านหนองโจทย์อำเภอโนนสูง
หลังจากปริมาณน้ำในลำน้ำมูลนะครับเพิ่มสูงขึ้นจนเอ่อล้นเข้าพื้นที่โรงเรียน
ทั้งนี้เนี่ยยังเข้าไปช่วยชาวบ้านขนย้ายเข้าของนะ
ขึ้นไปไว้บนที่สูงและตั้งกองอำนวยการคอยช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เช่นเดียวกับในพื้นที่อำเภอพิมายนะครับ
ยังมีน้ำเนี่ยเอ่อล้นออกจากลำน้ำมูลไหลเข้าท่วมบ้านเรือแล้วก็พื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวในตำบลสำริด
คืออย่างนี้ฮะ ไอ้หน้าเก็บเกี่ยวกับหน้าน้ำหลากเนี่ยมันมันมาประจบกันทุกปี ใช่
เรามักจะเห็นชาวนาเกี่ยวข้าวไม่ทันบางท่านบอกว่าอีกสัปดาห์เดียวอีกสองสัปดาห์จะได้เกี่ยวแล้วคุณเอ้ยคุณนักข่าว
ดูสิออกรวงสีทองแล้วนะ ไม่ทันฮะ
นี่แหละครับก็ถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างส่งผลให้ชาวนาเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับมีทหารสิบเอ็ดนายและพออย่างนี้เราจะได้เห็นภาพนี้ครับ ค่ะ
ทหารจากกองพลพัฒนาที่สองศูนย์สองลงพื้นที่ช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวลุยน้ำเกี่ยวข้าวกันเลยว่างั้นเถอะ
ในที่นาของนายยนต์พุทธกลางและจะช่วยเกี่ยวข้าวให้กับชาวบ้านคนอื่นด้วยนะครับ
ก็ไปแจ้งความประสงค์กันนะครับว่าอยากให้ทหารมาช่วยแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าคิวรีบเกี่ยวให้
ข้าวจะได้ไม่เสียหายไม่ชื้นนะครับ
ขณะที่สถานการณ์อุทกภัยบริเวณชุมชนมิตรภาพซอยสี่ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา
ยังมีน้ำท่วมขังสูง สามสิบ เซนติเมตรนะครับเนื่องจากเป็นจุดต่ำเสมอกับตลิ่ง
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังคงปักทงเหลืองที่สะพานเพื่อแจ้งเตือนการเฝ้าระวังนะครับ

จากนี้ยังจัดรถขนาดใหญ่รับส่งชาวบ้านเข้าออกพื้นที่ตลอดทั้งวันด้วย
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ลำตะคอง
ก็ยังถูกน้ำท่วมนะครับสูงเมตรหนึ่งเนี่ย

หลายปีก่อนนะลำตะคองนี่เราเห็นไอ้ทางรถไฟเก่าที่

เห็นอยู่ สี่ห้า ปีเพราะน้ำมันแรง

นี่คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ครั้งนี้หนักที่สุดในรอบประมาณเกือบสิบปีเลย
เมื่อกี้จับปลาได้ด้วยเหรอฮะ

ส่วนพื้นที่เทศบาลตะบนกบินครับ
ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจในอำเภอกบินจังหวัดปลาจีนบุรี
พบว่าน้ำท่วมถนนเนี่ยลดลงแล้วครับ
แต่ร้านค้าส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์

ในซอยชุมชนโรงศรีปรายศนีย์
พบว่าระดับน้ำยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครับ

ญาติต้องใช้เรือเนี่ยนำพาผู้ป่วยนะครับส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปดูภาพถ่ายมุมสูงที่นี่กันบ้าง
ขณะนี้ปริมาณน้ำได้ท่วมกระจายวงกว้าง
โอ้โหดูสิฮะชิดสะพานเลย

เฉพาะนาข้าวถูกน้ำท่วมจนมิดยอดข้าวเลยที่นี่
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำเครื่องผลักดันน้ำนะครับ
ไปติดตั้งไว้ที่สะพานต้นน้ำบางประกงนะครับ
เพื่อเร่งผลักดันน้ำจากแควร์ฮานุมาน
ให้ไหลลงสู่แม่น้ำปลาจีนบุรีได้เร็วขึ้น
คาดว่าโอ้โห สามถึงห้าวันนะโอ้โหนี่ยังต้องอยู่แบบนี้ไปอีก สามถึงห้า วันเป็นอย่างน้อยนะฮะ
รักษาสุขภาพท่านด้วยนะครับสถานการณ์
น่าจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ครับนี่คุณผู้ชมก็รายงานสภาพอากาศผ่านไลน์หน้าจอมานะฮะ
บอกว่านนทบุรีอากาศดีไม่ร้อนบึงการอากาศหนาวแล้ว

แล้วก็คุณลุงชายสมุยบอกว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดดูแลสุขภาพกันด้วย
คุณผู้ชมน่ารักมากเลยนะคะรายงานสภาพอากาศมา
แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ได้พูดคุยกันทั้งสองทางนะคะ
รายงานข่าวคุณผู้ชมก็รายงานเรื่องของสภาพอากาศ